อินโดนีเซียได้เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเลมากขึ้นนะครับ
เห็นได้จากการจับแล้วก็จมเรือหาปลาต่างชาติที่เข้าไปจับปลาอย่างผิดกฎหมาย
ในขณะเดียวกันก็ได้มีการรณรงค์ในการบริโภคอาหารทะเลอย่างยั่งยืน
โดยตอนนี้ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะทำให้ผู้บริโภครู้ว่าที่มาของอาหารทะเล
มาจากแหล่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่
รวมถึงยังตรวจสอบได้ว่าปลาที่กำลังจะกินใกล้ศูนย์พันธุ์
หรือว่ายังคงอยู่มีอยู่ในปริมาณมากที่ยังคงกินได้
ซึ่งจากการสำรวจของกองทุนสัตว์ป่าโลกก็พบนะครับว่า
ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมามีสายพันธุ์ปลาที่กินได้
หายไปถึงครึ่งหนึ่งจากการจับปลาอย่างผิดกฎหมายและก็มากเกินไปครับ
อาหารทะเลนับเป็นทรัพยากรหลักของประเทศอินโดนีเซีย
เนื่องจากมีภูมิประเทศเป็นเกาะแก่งรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เกาะ
อย่างไรก็ตามทรัพยากรทางทะเลที่ขึ้นชื่อว่ามีมาก
ก็ยังต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการทำประมงที่เกินโคต้า
รวมทั้งการทำประมงผิดกฎหมาย
โลกสูญเสียสายพันธุ์ปลาสำหรับบริโภค นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปมากถึงร้อยละห้าสิบแล้ว
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้บริโภคถือเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าอาหารที่พวกเขาบริโภคเข้าไป
จะเป็นอาหารทะเลที่คุกคามต่อความยั่งยืนทางอาหารหรือไม่
เพราะไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้
เพื่อหวังจะสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้บริโภค ให้มีทางเลือกในการซื้ออาหารทะเล
ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน
แอปพลิเคชันนี้จะมีข้อมูลแนะนำเกี่ยวกับปลาชนิดต่างๆ โดยใช้สีสามสีเป็นตัวอธิบาย
โดยแอปพลิเคชันจะแสดงเป็นสีแดง ถ้าหากเป็นปลาพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์
หมายถึงผู้บริโภคควรหลีกเลี่ยงที่จะรับประทาน
ส่วนถ้าจำนวนประชากรปลาชนิดนั้นเริ่มลดลง ก็แสดงด้วยสีเหลือง
หมายถึงให้ผู้บริโภคพิจารณาว่าจะบริโภคปลาชนิดนี้หรือไม่
และสุดท้ายหากประชากรปลาชนิดนั้นยังมีจำนวนมาก สามารถบริโภคได้เต็มที่
ก็จะแสดงสัญลักษณ์เป็นสีเขียว
หัวหน้าผู้ดูแลแคมเปญนี้เชื่อว่า การที่ผู้ค้าปลีกและร้านอาหารเข้าร่วมในการใช้งานแอปพลิเคชันนี้
จะช่วยให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ผู้บริโภค และเกิดประโยชน์อย่างมากต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
นอกจากนี้ยังช่วยลดการทำประมงที่ไม่คำนึงถึงความยั่งยืนทางอาหารด้วย
โดยได้ระบุแหล่งที่มาของปลา รวมทั้งวิธีที่ใช้จับปลา แสดงอยู่บนแพ็กเกจของเนื้อปลาที่จำหน่ายทุกชิ้น
อาหาร ทะเลอย่างยั่ งยืนและเป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อมนั้นดีอย่าง ไร Dari konsumen akan untuk mengkonsumsi.
ซึ่งถ้าหากผู้บริโภคเข้าใจถึงปัญหาเหล่านี้ จะทำให้เกิดการประมงอย่างยั่งยืนในอินโดนีเซีย
และสายพันธุ์ปลาอีกหลายชนิดในอินโดนีเซีย ก็จะไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
โดยนับตั้งแต่เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นาบินจาดัวเจ้าของร้านและเชฟ ก็คัดสรรวัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาเสิร์ฟให้ลูกค้า
ซึ่งแม้ว่าราคาจะสูง แต่ก็จะได้วัตถุดิบที่ดีกว่า
จาดัวเล่าว่าในฐานะที่เขาเป็นทั้งเชฟและเป็นนักดำน้ำเขารู้ดีว่าการปกป้องระบบนิเวศทางทะเลมีความสำคัญ
เขาจึงอยากเป็นคนนำให้คนอื่นๆได้เห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องแสดงความห่วงใยต่อโลกต่อมหาสมุทร Everything.
และกำลังเชิญชวนร้านค้าร้านอาหารและโรงแรมทั่วอินโดนีเซีย ให้เข้าร่วมกับแอปพลิเคชันนี้
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน